โอ้โหรอดมาได้ใน ปฏิหารก็ด้วย

ฝากกระแสน้ำเชี่ยวไป ครับ

คือจะเลี้ยงกู้ภัยไปก่อน

เอาผู้ประสบภัย เอาชูชีพ ที่ไม่มีชูชีพ

ใจเย็นทีละคนทีละคน
เขามีเชือก guideline อะไรอยู่อะ

ที่กำลังกับกู้ภัยไปช่วยเหลือสิบสามชีวิตอะครับ
ที่เกาะติดอยู่กับต้นไม้สามต้น

เหตุเกิดในพื้นที่บ้านหลุบคาตะบนกุฎเขาที่ขอนแก่นครับ
ช่วงเกือบตีสองของเมื่อวานสิบสองตุลาคม
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทั้งหมดนะฮะ
รอดหมดเลยแต่มีคนบาดเจ็บไปสามคนครับ

อยู่บนต้นไม้กลางน้ำตรงนี้ได้ยังไง
ต้องเล่าย้อนไปตั้งแต่วันอังคารคุณผู้ชมช่วงตอนกลางวัน
คุณผู้ชมฟังดอมเล่าดีนะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้างนะ
เริ่มจากชาวบ้านคนแรกก่อนอายุสี่สิบ
เขาพายเรือข้ามน้ำท่วมจะไปหาฟืน
แล้วเรือเขาล่มครับ อันนี้ลำแรก อ่า ครับ
เขาก็เลยว่ายน้ำไปกอดต้นไม้ไว้ก่อน

สักพักมีชาวบ้านอีกสองคนพายเรือหาปลา

เห็นปุ๊บเห็นคนแรกอะจะเข้าไปช่วย
ปรากฏชาวบ้านสองคนนี้เรือเขาก็โดนน้ำซัด

คุณผู้ชมดูภาพไปนะแต่อย่ามองแค่ไอ้คนที่เกาะต้นไม้
ดูภาพทะลุไปถึงน้ำข้างหลัง
น้ำที่มันไหลแรงแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเรือมันล่มแล้วล่มเล่า

ก็กระแสน้ำมันเชี่ยวซะขนาดนั้นคุณผู้ชมฮะ
ล่มไปลำที่สองแล้วใช่ไหมจากนั้นไม่นานครับ
ชาวบ้านมาอีกคนนึงพายเรือจะเข้าไปช่วยเหมือนกัน

เจตนาดีหวังดี

๓ลำแล้วจนถึงช่วงข้ำของวันอังคารครับนะครับ
กู้ภัยเก้าคนนะซึ่งประจำจุดอยู่ใกล้หมู่บ้านนี่แหละ

สามลำแรกก็เอาแล้ววะใจชื้นแล้ว
สามลำลำแรกเกาะอยู่บนต้นไม้สี่คนแล้วนะ ใช่

อันนี้ไปอีกเก้ากล่าวว่าเก้าจะไปช่วยสี่กลับมา

ล่ม เรือกู้ภัยเก้าคนล่มเหมือนกันครับสรุปสี่ลำที่ล่มไป
นับรวมผู้ประสบภัยสิบสามคน เกาะ บนต้นไม้สามต้นอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยฮะ ขอดู หน้าคนขับเรือหน่อยวัน นี้ครับพี่
กระทั่งเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันยูสนที่กำลังกับหน่วยกู้ภัยอื่นเนี่ย
เข้าไปช่วยลำเลียงออกมาได้ครบทั้งสิบสามคนครับ
โอ้โห นี่ข้ามคืนเลยอะ
เออแต่เอาจริงตอนกู้ภัยอื่นที่เข้าไปช่วยเนี่ย ครับ
ใจไม่ดีแล้วไงใจไม่ดีแล้วขนาดเรือกู้ภัยลำที่สี่ที่ไปช่วยยังล่มเลยอะ
แล้วบนต้นไม้ตอนน้ำท่วม
ค่ะ ผมกับดอมไปยุธยามา
ไม่ใช่ปลอดภัยทำไมไม่ปลอดภัยอะ

อยู่บนต้นไม้ครับบอกถึงแล้วอย่าไป
ช่วงนี้น้ำท่วมอะไรที่เสี่ยงอย่าไปทำ ค่ะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้สิบสามคน